จ๋าแม่จ๋าท่านไหนหรือผู้สูงอายุท่านไหนนะครับ
ที่มีอาการปัสสาวะเล็ดบ้างยกมือ
ส่วนซิตคอมสนุกๆของเราจะเป็นอย่างไร ไปติดตามเลยครับ
ก็ดีค่ะ แต่ว่าแหม
กำลังนั่งดูซี รีส์เพลิน เลยนะ พี่ พี่ไม่ ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้

หล่อแทนไทยแม่ชอบเขาอะ

ปากหวานเชียวนะครับ

เดินยิ้มมาเลยถ้าจะโล่งแล้วสินะ
อุ๊ยเขาไปตามหาพ่อ

เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ

เอ้า
พ่อปวดฉี่แล้วแม่เดี๋ยวพ่อขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ อีก

รอบที่สองแล้วนะครับเนี่ย

จะได้ดูไหมเนี่ยวันนี้แก๊งป่วนสืบข่าวเนี่ย

นี่ไง นี่ไงเขาเดินเข้าไปในป่าแล้วสองคน
อ้าว
สงสัยวันนี้น่าจะดูไม่จบแล้วล่ะครับพี่

ดูดูหยุดหยุดแบบเนี้ยดูไม่รู้เรื่องหรอก Let
บ่อยขนาดนี้เนี่ยไปหาหมอไหมจ๊ะ
นั่นน่ะสิภรรยาพูดถูกไปหาหมอดีกว่าไหมล่ะครับ
ไม่ต้องแล้วจ้ะแม่ เรียบร้อยแล้วจ้ะ

เฮ้ยถึงขั้นราดกางเกงแล้วล่ะครับเนี่ย ฉี่ราดกางเกง จ้ะ พ่อ โอ้ยแม่ตีดูหูลาดลงมาน่องนะเนี่ยโอ้ย โอ้ยไปทำความสะอาดเลยโตขนาดนี้ยังฉี่ราดกางเกงอีก เล็ดบ่อยแบบนี้เนี่ยระวังสุขภาพจะไม่ดีเอานะครับแล้วแบบนี้

ปัสสาวะเล็ดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ
เพราะมันส่งผลต่อสุขภาพของวัยเก่ามากๆ
แค่ไอแค่จามหัวเราะก็เล็ดแล้วครับ
สำหรับสาเหตุของการปัสสาวะเล็ดเนี่ย
ก็จะมีกระเพาะปัสสาวะผิดปกติ
ทำให้มีการบีบตัวไวและไม่เป็นเวลา
ทำให้ไม่สามารถควบคุมการปัสสาวะเล็ดได้ครับ
หรืออวัยวะขับถ่ายปัสสาวะผิดปกติ

รวมถึงกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่คอยพยุงท่อปัสสาวะ

รวมถึงหูรูดท่อปัสสาวะมีการเสื่อมสภาพ

หรือเกิดจากการกินยาบางชนิด

ซึ่งไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของระบบขับถ่ายโดยตรง
แต่เกิดจากปัญหาทางสมอง

หรือโรคประจำตัวที่ส่งผลต่อการกลั้นปัสสาวะ

หรือเกิดจากการกินอาหารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อกระเพาะปัสสาวะ
เช่นผลไม้ตระกูลส้ม

ลองฝึกขมิบเพื่อบริหารหูรูดให้กระชับ
และมีแรงกลั้นปัสสาวะ
ปรับพฤติกรรมครับโดยลดปริมาณการดื่มน้ำ
รวมถึงควบคุมการปัสสาวะให้เป็นเวลา
กรณีที่ไม่สามารถใช้ยากินหรือใช้ไม่ได้ผล
อาจจะรักษาด้วยการใส่ยาเข้ากระเพาะปัสสาวะ
ช่วยยับยั้งการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะครับ

เพื่อเสริมแรงต้านบริเวณท่อปัสสาวะช่วยให้การ
ทำงานของท่อปัสสาวะดีขึ้น
แม้ว่าการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ย
จะไม่ใช่โรคหรือภาวะที่ร้ายแรงถึงชีวิต
แต่ก็เป็นปัญหาที่สร้างความทุกข์ทั้งกายและใจให้กับวัยเก่าอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ
ดังนั้นลองเอาคำแนะนำจากผมไปลองปรับใช้ดูนะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ